ราคาขึ้นมันก็แพงนะน้องใบตองนะคุณชิสานะ
อยากจะกินอะไรที่มันอร่อยแล้วถูก
ตามผมมาเพราะมีเงินแค่สิบบาทก็อิ่มท้องได้แล้ว
อยู่ตรงไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วงของ ตลอดกิ น ตลอดกิน
พามาร้านข้าวแกงแม่จ๋า

บาทเท่านั้นจริงคุณผู้ชม เมนูของเพียบเลยครับ
ใครจะเชื่อครับสิบบาทขายได้
ร้านนี้ฮะอยู่ที่ตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยอง อืม
กำลังขายเลยกำลังตักให้กับลูกค้าเลยครับ
เขาบอกว่านี่คือร้านข้าวแกงราคาประหยัดขวัญใจมหาชน

ร้านแห่งนี้เป็นของคุณวันศรีหลักด่านและคุณรัชพลสะอาดยิ่ง
จุดเด่นฮะอย่างที่เห็นป้ายนี่บอกชัดสิบบาท
แล้วเมนูเพียบครับมีมากมายหลายเมนูให้เลือกสรรกัน
ถามว่ามีอะไรบ้างเขาบอกว่าหนึ่งวัน
ร้านนี้จะทำกับข้าววันละยี่สิบเมนู
มีครบอะเมนูแกงไหมต้มก็มาผัดก็มี

แถมข้าวเปล่าเนี่ยนะลูกค้าไปตักเลย
แหละครับใครอยู่แถวระยองลองไปทานกันดูแล้วมาบอกเราด้วยว่ารสชาติเป็น